ไปเจอแก๊งตัวแม่จะแคร์เพื่อ
กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่างานนี้เจอกันทั้งที
ฆ่าได้ฆ่ามาเพื่อแย่งซีน

เจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ แม่แม่แม่
แหมคุณค่ะ
ก็วงการนี้มิตรภาพมีให้กันอยู่เสมอ

ขอเรียกว่าพิธีกรตัวแม่จะแคร์เพื่อนละกันนะคะ

ไล่เรียงมาจากดีเจนุ้ย

มัดรวมตัวท็อปรวมเฟรมแบบเนี้ย
รวมกันเราอยู่ถ่ายรูปหมู่เราแย่งซีน
โถ สงสัยชุดชีเป๊กกี้จะสวย
เหลือแผ่ไปนิดหนึ่งงานนี้เอ็นดูชีต้นหอมเขานะคะคนอื่นนั่งยิ้มกันเริงระส่วนพี่หอมนั้นประหนึ่งว่าราหูอม เจาะแจ๊ริมจอ เออไม่ต้อง บาง นี่ไม่มีใครทำนะ
เออนะคะสวยเลยอะบังดูสวยเลยเปิดไม่สวย
มันร้ายตลอดฆ่าได้ฆ่าตลอด